นิดนึงค่ะ โอเคค่ะ อาจารย์เรื่องที่เมื่อวานคุณเรืองไกรไปยื่นอาจารย์เรื่องคุณสมบัติตรงนี้คือเป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่นะคะ เรื่องการไปยื่น เร็วครับ เรื่องใคร ไม่ใช่นั่นสิเรื่อง
เรื่องอะไรผมแกยื่นทุกวันทุกเรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไร
เรื่องแปลงสัมปทานสมัยทักษิณนะคะ

ก็คือเขาไปยื่นไว้ว่าอาจจะขัดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีหรือว่าอาจารย์เคยมีคดี ก็ไม่เป็นไรก็ไปยื่น
อะไรที่เป็นสิทธิ์ก็แปลว่าเป็นเรื่องของคนคนนั้นเขาก็ทำไปได้
ไม่มีปัญหามันก็ยื่นกันทุกวันทุกเรื่องอยู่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

เมื่อเข้าใจผิดก็
ต้องชี้แจง เมื่อไม่เชื่อก็มี
วิธีการอื่นที่เขาจะดำเนินการต่อไป แต่ว่าเราพอได้รัฐบาลปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเรียกความเชื่อมั่นอาจารย์อย่างนี้มันจะมันจะทำให้กระทบไปถึงความเชื่อมั่นในต่างประเทศไหมพอมีรัฐบาลปุ๊บก็ยื่นอภิปรายยื่น ไม่
ไม่มีปัญหาต่างประเทศเขาเข้าใจดีเพราะกติกาแบบนี้ก็ก็เกิดในต่างประเทศ
ก็เป็นอยู่ในต่างประเทศ เขาทำอยู่ในต่างประเทศ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ธรรมดาครับ
ไม่ได้ท้าทายไม่ไม่ได้หมายความว่าไม่ยี่หระไม่ได้หมายความว่าไม่สะทกสะท้าน
ทุกคนทำไปตามหน้าที่ของตัวเท่านั้นเอง
ย้ำอีกครั้งว่าเมื่อเขาถามเราก็ตอบ เมื่อเขาเข้าใจผิด เราก็ชี้แจงเท่านั้นเอง ก็คือ
ก็แล้วแต่ว่าจะควรใช้วิธีใด
ผมไม่ทราบครับเรื่องนี้วิปเขาจะต้องเป็นคนไปกำหนดร่วมกับทางท่านประธานสภา
แล้วก็ต้องคุยกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าแถลงนโยบายนั้นต้องประชุมร่วม
ก็ต้องถามทางวุฒิสภาเขาด้วย
ทีนี้หลักเบื้องต้นมันอยู่ที่ว่า
จะไปกำหนดไทม์ไลน์อะไรก็ตามมันต้องตั้งต้นว่านโยบายมันต้องเสร็จซะก่อน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านโยบายก็ต้องร่างกันเสร็จ
คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบนโยบายนั้นแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปพิมพ์ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
แล้วก็ส่งให้ประธานอย่างน้อยก็ให้สมาชิกได้อ่านประมาณสามวัน
มากกว่านั้นได้แต่ไม่ควรจะน้อยกว่านั้น
ต่อจากนั้นก็ประธานก็กำหนดได้แล้วว่าถ้าหากรัฐบาลทำได้แบบนี้แล้ว
ร่างนโยบายไปถึงสภาแล้วสภาก็กำหนดวัน
ทีนี้จะเป็นเมื่อใดก็ช่างแต่เร็วได้ก็เป็นการดี
เพราะว่าถ้าเร็วก็เท่ากับว่าได้เริ่มงานเร็ว